สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
พวกเราขอยืนยันในข้อเรียกร้องทั้งสามข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ต้องมีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
คือจริงแล้วเราเกือบจะแทบไปจับตารอดูกันแค่สองอย่างนะคะ
ก็คือเรื่องของการพูดคุยเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
เจ็ดร่างที่ว่าคาดว่าจะเกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ในขณะที่ที่คู่ขนานกันไปก็คือเรื่องของการมีคณะกรรมการ
ปรองดองสมารณฉันซึ่งยังไม่เห็นรูปเห็นร่างชัดเจนมากนักนะคะ
แต่ว่าระหว่างที่รอนี้มีของที่แทรกเข้ามาคือเมื่อวานนี้นะคะ
กลุ่มทางผู้ชุมนุมเนี่ยออกมายืนยันในสามข้อเรียกร้องเดิม
ไม่มีการลดเพดานและก็จะไม่เข้าร่วมกับคณะกรรมการ
ที่เตรียมจะตั้งขึ้นเพื่อปรองดองสมานฉันด้วย
แล้วก็บวกกับวันนี้ช่วงเที่ยงค่ะเพจใหญ่ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ประกาศที่จะมีการรวมตัวกันวันที่แปดที่จะถึงนี้

คำถามก็คือยังไม่ต้องไปถึงสภาคุยกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
ทุกวันทุกวันเรามองเห็นทางออกร่วมกันหรือไม่
แล้วมันต้องเป็นกลไกไหนที่จะนำมาใช้กันแน่นะคะ
ทราบแล้วว่าแขกรับเชิญของเราสองท่านคือสองท่านนี้นะคะ
แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีดิฉันไม่ได้อ่านกลุ่มชื่อกลุ่มนี้มานานมากแล้วนะคะ
นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงค่ะกับอีกหนึ่งท่านค่ะ
แก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะคะ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอคุณหมอตุ๋นนานมาก เอาเอาอย่างนี้ก่อน
คือณตอนนี้คุณหมอเนี่ยยังถือว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสื้อหลากสีเหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยแต่ไหนแต่ไร

แล้วตัวกลุ่มยังมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองพูดคุยกันโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้บ้างไหมคะ

แล้วคุณหมอณตอนนี้นะคะคุณหมอไปช่วยอยู่กับกลุ่มไหน
หรือว่าทางกลุ่มเองไปรวมอยู่เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ชื่อออกมานะตอนนี้เป็นกลุ่มใหม่บ้างไหมคะ
ก็ไปร่วมงานกับทางกลุ่มไทยภักดีบ้างครับ

ทางคุณสมยศค่ะคุณสมยศชื่อกลุ่มมีแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นจะจะไปผูกอยู่เวลาโดนจับมานะคะ
ก็จะไปอยู่กับกลุ่มทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ที่อยู่ในนามคนรุ่นใหม่ซะเป็นส่วนใหญ่
คืออันนี้ กลุ่มนี้เท่ากับว่าเมื่อวานที่มีการแถลงก็คือยืนจุดยืนเดียวกันไหมคะ

และไม่คุยกับคณะกรรมการปรองดองสมารณฉัน

และจะไปชุมนุมกันวันที่แปดนี้

งั้นถามด้านนี้ก่อนนะคะเพราะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งแถลงแล้วก็เพิ่งประกาศวันนี้
คำถามคือตอนนี้ฉันถามเหมือนเดิมหมดเลย
คือตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่ไม่ยอมยืดหยุ่น
แล้วก็จะมีสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็ปฏิเสธการเจรจาทุกรูปแบบ
คนอาจจะมองว่าทำไมไม่หาทางออกร่วมกันคุณสมยศว่าไงคะ
เอ่อ คือ คณะกรรมการ สมานฉันใช่ไหมฮะ
กรรมการสมานฉันกันเนี่ย แล้ว เราจึงเห็นว่าไม่ใช่ทางแก้ปัญหาใดๆเกิดขึ้นในขณะนี้ นะฮะ
ผมยกตัวอย่างตอนที่เรามีแล้วได้ยินกันนะฮะคือคณะกรรมการสมานฉันท์
เพื่อการปฏิรูป รัฐมนูลอะไรสักอย่างของคุณ ดิเลก ถึงฝั่ง

ผมยกตัวอย่างว่าเวลาเขาตั้งคณะกรรมการเนี่ย

ไปแก้ไขรัฐมนูลหรือเพื่อไปปฏิรูปการเมือง
หรือคณะกรรมการปลองดองรุ่นคุณรัฐบาลอภิษฎ
ก็ชัดเจนว่าจะมาศึกษาหาความเป็นจริงแล้วก็มีข้อเสนอเกี่ยวกับปลองดอง
ทีนี้ที่ผ่านมามันไม่ได้ แก้ปัญหาการสมารฉันอยู่แล้ว
เพราะไอ้คณะกรรมการเนี่ยมันกลายเป็นแค่เครื่องมือ
เพื่อการดำรงอยู่ของอำนาจที่ไม่ถูกต้องและชอบทำต่อไปเท่านั้นเอง
ทำไมเราถึงมองว่าเป็นแบบนั้นคะเพราะว่าเอางี้คืออดีตอาจจะทำให้รู้สึกได้
แต่คำถามก็คือว่าแต่นี่ปัจจุบันมันอาจจะสามารถเลือกได้ว่าในอนาคตมันอาจจะไม่เหมือนอดีตก็ได้นะคะ
คือ เราต้องเข้าใจว่าปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นความขัดแย้งส่วนบุคคลนะฮะ
ไม่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบใครอะไรไม่ใช่แต่เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจาก การดำรงอยู่ของอำนาจที่ ประชาชนไม่ไว้วางใจ
และเห็นว่าการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไม่ชอบทำ
และ ขณะที่ไม่ชอบทำเนี่ย รัฐบาลประยุทธ์ยัง บริหารงานล้มเหลวด้วยในการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจ
หรือไม่ทำตามสัญญาประชาคมที่ตัวเองเคยหาเสียงไว้
ทั้งหมดเนี่ยทำให้กลายเป็นข้อเรียกร้องที่ ประยุทธ์ต้องออกไปก่อน
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่ถ้าไม่ไม่ไม่เริ่มต้นตรงจุดนี้เนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าสมารฉันขณะนี้ คือใครสมานฉันกับใคร
เอาตามนี้ก่อนเดี๋ยวฉันถามทางกลุ่มคุณหมอตุ๋นเหมือนกันค่ะ
คุณหมอตุ๋นค่ะจริงแล้วในกลุ่มของคุณหมอตุ๋นหรือว่าการที่คุยกับกลุ่มไทยพักดีเหมือนกัน
คือเอาด้วยไหมหรือควรจะมีไหมคะกับคณะกรรมการปรองดองสมรรถฉันสองชื่อนี้ค่ะ
จริงๆเอาส่วนตัวนะครับยังไม่ได้คุยละเอียดแก่ในกลุ่มเสื้อหลากสี
แต่ว่า อย่างที่บอกว่าที่ที่ รับเชิญมาในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ข้อมูลในด้านความคิดของตัวเอง
เพราะพบว่าทางน้องผู้ชุมนุมเนี่ยดูรายการนี้เยอะมาก
นะครับก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ฟังข้อมูลจากฝั่งตรงข้ามบ้าง
เพื่อที่จะได้หาทางออกให้กับประเทศตอนนี้มันถึงทางตันนะครับ ยัง
ถ้าเห็นตัวอย่างอย่างฮ่องกงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดไม่มีโควิดนี่มันไม่จบ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเราจะถึงทางตัน
ดูชื่อเสร็จเราบอกว่าดูรายละเอียดตัวบุคคลนะนะ
สงสัยได้ทางออกเสร็จได้ทางออกเสร็จลงเหวไปเลย

แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราแก้ได้ตรงปัญหา
นะครับก็คือปัญหาเนี่ยผมมองคิดว่า
เกิดจากมีชุดข้อมูลคนละชุด

ประยุทธ์คือปัญหา รัฐธรรมนูลคือปัญหา

ผมขออนุญาตไม่พูดถึงข้อที่สาม
แค่สองข้อแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามีปัญหา
เดี๋ยวค่อยผมว่าถ้าเรามีโอกาสเราจะค่อยคุยกันต่อ นะครับนอก ค่ะ
ที่ฟังรายการนี้อยู่เนี่ยก็จะได้รู้อีกมุมมองหนึ่งว่า
มันเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาอะไรครับ
อย่างอย่างที่คุณหมอบอกค่ะฉันถามเพิ่มเข้าไปนะคะ
คือถ้าข้อเรียกร้องไม่แน่ใจเอาไหนสำคัญกว่ากัน
แต่ข้อแรกคือพลเอกประยุทธ์ต้องออกไปของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
คุณหมอค่ะคือคุณหมอคิดว่า

เมื่อกี้ผมผมฟังแล้วก็จดที่คุณสมยศเนี่ยพูดนะครับบอกว่าการดำรงคงอยู่ของอำนาจนะครับ
ที่ประชาชนไม่ไว้วางใจ นะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ทำตามสัญญาประชาคมที่หาเสียงไว้
เอ่อ ลองไปเช็คดูสิครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย มาหาเสียงด้วยป่ะ

เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า มีใครทราบไหมครับ?
คือคือ เดี๋ยวโทษเดี๋ยวได้พูดให้จบ ได้ได้มาที่คุณสมยศ
แล้วก็ เวลาที่ที่บอกว่า ประชาชนไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ
หลายคนเนี่ยน้องๆก็มักจะไม่ไม่ทราบหรืออาจจะมิสข้อมูลตรงนี้ไปว่า
ในเสียงโหวตเนี่ยวันที่ลงเลือกตั้งเนี่ยปี ปีหกสองเนี่ยนะครับเอ่อ
เรามีนอกจากลงคะแนนเลือกเขตเนี่ยเราเลือกพรรคเนี่ย นะฮะ
แต่ละพรรคเนี่ยได้ยื่น ข้อเสนอแล้วว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคนที่มีชื่อเนี่ยอาจจะเป็นหรือไม่เป็นสอสอก็ได้
แต่ว่าพักเนี่ยเป็นคนที่ที่เสนอชื่อวันนั้นเนี่ยเสนอชื่อเอ่อ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แล้วก็เอ่
พรรคเพื่อไทยเสนอสามคนมีคุณสุดารัตน์แน่ๆแต่ผมจำอีกสองท่านไม่ได้ นะครับ
แล้วก็พัก อนาคตใหม่ก็เสนอคุณธนาธรแล้วก็ เอ่อ
ประชาธิปัตย์ก็เสนอคุณอภิษฎ วันเลือกตั้งเนี่ย
คะแนนพรรคเนี่ยพลังประชารัฐได้เก้าล้านกว่า
อย่างนี้เขาเรียกไว้วางใจไหมครับ แน่นอนก็มีคนที่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทย
ไว้วางใจพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ประชาธิปัตย์เรียงตามลำดับ
ตรงตามหลักประชาธิปไตยไหมครับ อืม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาแน่นอนคนที่เราเราไม่ชอบใจคนที่เชียร์คุณธนาธรก็ย่อมไม่พอใจ
พลเอกประยุทธ์นะครับแล้ววันที่ที่เลือกเนี่ยนะฮะ
คะแนนวันที่เลือกเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีการลงประชามติ
ลงประชามติเนี่ยนอกจาก รัฐธรรมนูญเนี่ยยังมีคำถามพ่วง
คำถามพ่วงเนี่ยมีคนลงคะแนนทั้งหมดจากทั้งหมดยี่สิบหกล้านเสียงเนี่ย
นะครับคำถามพ่วงสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
ไม่ได้อำนาจเอามาจาก พลเอกประยุทธ์ในนามคสช.
แต่ว่าอำนาจนั้นเนี่ยมาจากประชามติ ที่ สิบห้า ล้านเสียง
เหนือ สิบสาม ล้านเสียงว่าให้สวเนี่ยมีส่วนในการแต่งตั้ง
ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาแต่ นะครับ ถามว่าเอาแค่เสียงสสที่รวมเนี่ย
วันนั้นเนี่ยนะครับเราก็แปลกใจบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มีตั้งร้อยห้าสิบเสียง อนาคตใหม่ประมาณแปดสิบเสียง
เออพรรคร้อยห้าสิบเสียงเขาไปลงคะแนนให้คุณ ธนาธรเนี่ย
แทนที่เขาจะลงให้คุณสุดารัตน์เพื่อที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เราก็แปลกใจ แต่ที่แน่ๆคือไม่ต้องใช้เสียงของสวเลย
ลองตัดสวสองร้อยห้าสิบคนไปนะครับ วันนั้นเนี่ยเสียงที่
สสในสภาผู้แทนราษฎร ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ
สองร้อยห้าสิบห้าต่อสองร้อยสี่สิบห้าเลือก ประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ
อะได้เป็นแล้วถามบอกว่าวิธีการล้มรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อย่างถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยเนี่ย นะฮะตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
ล้มง่ายที่สุดนะครับคือพรบงบประมาณคุณไม่ต้องยื่นมติไว้วางใจเลย
คุณรวบรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภาถามว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวครับสวไม่มีสิทธิ์มาลงคะแนนด้วย

พรบงบประมาณเนี่ยถ้าอยากล้มรัฐบาลประยุทธ์ตามหลักระบอบประชาธิปไตยนะครับ
พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับอนาคตใหม่หรือตอนนี้เป็นพรรคก้าวไกล
เสร็จแล้วคุณไปรวมกับพรรคเล็กพรรคน้อยจะจะสสเต้หรือใครก็ตามที่ที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยนะฮะ
สวิง สวิงสสเนี่ยสสสวิงเนี่ย
รวมกันสิครับให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงตอนที่พรบงบประมาณเนี่ย

อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแน่นอนและไม่ชอบธรรมโดยพื้นฐานของการรัฐประหารนะฮะ
ประการต่อมาเนี่ยก็ได้ผลักดันรัฐธรรมนูญซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะทหารคณะรัฐประหารอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะ
ทั้งสองครั้งตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็ชัดเจนคุณบวรศักดิ์ก็มาบอกว่าล้มไปเพราะเขาอยากอยู่ยาว
พอมาของคุณมีชัยฤชุพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นปัญหาว่าได้ใช้กระบวนการที่ตนเองถืออำนาจรัฐ
ทั้งมาตรา สี่สิบสี่ กฎอัยการศึก บรรยากาศทางการเมืองที่คุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนผลักดัน รัฐธรรมนูญ
นะฮะที่เข้ามาเป็นกลไกในการสนับสนุน
การดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยองค์ประกอบของภาคการเมืองผ่านการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ภายใต้กลไกที่คุณประยุทธ์เป็นฝ่ายมีอิทธิพล
เพราะคุณประยุทธ์ตั้งองค์กรอิสระเกือบทั้งหมดเลย
ที่ดูแลการเลือกตั้งเช่นกรกต.
ดังนี้นะฮะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เลยไปเอื้อประโยชน์
นำมาสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการทางรัฐสภาที่เราเห็นว่าพิกลพิการ
เพราะไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มที่ต้องการ ขยายอำนาจเผด็จการต่อไป
นะฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจึงเห็นว่าทั้งตัวกติกาทั้งกระบวนการ
มันไม่สามารถให้เราเป็นหลักประกันทางด้านประชาธิปไตยได้
หรือสิทธิเสรีภาพของเราก็ถูกคุกคาม
ไม่ว่าจะเป็นช่วงการลงประชามติ
เช่นพวกนปชเขาจะมี ศูนย์ปราบโกงคุณก็ไปดำเนินคดีเขา
กลุ่มนักศึกษาจะไปลนลงการเลือกตั้งก็ไปดำเนินคดีไปจับกลุ่มเขา
ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
แล้วเราได้กฎหมายซึ่งพูดได้ว่าเป็นกฎหมายโจร
เพราะมาจากกระบวนการบีบบังคับมาจากการรัฐประหาร
อันนี้แหละครับที่ที่เราเห็นว่ารากฐานทั้งหมดเนี่ย
มันไม่เอื้อประโยชน์ต่อประชาธิปไตย
คุณสมยศจะพูดประเด็นที่คุณหมอคุณหมอตุ๋นบอกไหมคะ
ประเด็นที่ว่าจริงพลเอกประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกอยู่แล้ว

อย่างนั้นแต่สวก็ลงอยู่ดี ถูกไหมฮะ
ในความเป็นประยุทธ์เนี่ยก็มีเสียงสว.
เข้าไปสนับสนุนเพราะลำพังเสียงของสภาเนี่ยก็ก้ำกึ่งกัน
แล้วเอาเอาเข้าจริงนะฮะ เราควรที่จะเปิดทางครั้งแรกให้กับพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
นี่ขอปิดท้ายนิดเดียวนะคะประเด็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ว่า
คือในข้อเรียกร้องหนึ่ง สอง สามที่ว่าพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยเป็นข้อแรก
ลำดับการเรียกร้องมันเรียงลำดับโดยตัวมันเองไหมคะ
หรือว่าข้อใดข้อหนึ่งหรือสามข้อพร้อมกัน
เรียงลำดับได้ครับ
แปลว่าเรื่องของพลเอกประยุทธ์มีผลต่อการตัดสินใจในขั้นถัดไปถูกไหมคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
เรียนขอเพิ่มประเด็นเข้าไปค่ะว่า
คุณหมอตุ๋นเปิดขึ้นมาบอกว่าจริงแล้วก็อยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
ถ้าใช้ข้อมูลคนละชุดความเชื่อคนละแบบเนี่ย
มันจะไปกันลำบากกับการยังคงจุดยืนสามข้อและเตรียมชุมนุมวันที่แปดนี้
คำถามคือเราประเมินสถานการณ์ร่วมกันอย่างไร
จะไปถึงคณะกรรมการสมารณชันปลองดองได้ไหม
โดยเฉพาะถ้าเงื่อนไขคือพลเอกประยุทธ์สมมุตินะคะลาออก
หรือสมมุตินะคะที่เขาพยายามจะวิเคราะห์กันว่าโดนคดีเนี่ยมีผลไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือณตอนนี้เนี่ยนะคะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบเร็วเลยก็คือจะมีการชุมนุมกัน
แล้วก็การชุมนุมรอบล่าสุดที่มีการนัดกันเนี่ยก็จะมีการ
เรียนเข้าใจว่าเป็นการข้ามไปถึงข้อสามเป็นหลักเพื่อการสื่อสารในรอบนี้ด้วยซ้ำ
เข้าใจถูกนะคะ คุณหมอตุลค่ะถ้าคุณหมอตุลประเมินเนี่ยเป็นไปได้ไหม
หรือคุณหมอคิดว่ากลไกของสมารณฉันเนี่ยจะช่วยได้ไหมคะคือมันอาจจะต้องรีบต้องเร่งแล้วว่าตัวบุคคลเป็นใคร
กลไกเอายังไงคุยกันที่ไหนคุยกันเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ คือ ใน ข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับ
มันเป็นที่มาของความรุนแรง ถ้าใครจำได้นะครับการการชุมนุมของเยาวชนเนี่ยนะครับในช่วงก่อน ก่อนการชุมนุมถ้าผมจำวันที่ไม่ผิด
กรกฎาคมที่ธรรมศาสตร์ที่ไม่มีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ย ไม่เคยมีการจับกุม ไม่มีความรุนแรง นะครับ การการการ ที่มีปัญหาในการที่ต้องใช้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ เกิดขึ้นจากมีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับสถาบันแล้วผมคิดว่าแต่นั้นมาเนี่ยมันเริ่มรุนแรงขึ้นแล้ว บางคนก็มาเพิ่มมากขึ้นแต่หลายคนก็ถอนตัวออก ทั้ง ค่ะ
ตอนนั้นก็คงแถวแถวมัธยมต้นที่จะทันเห็น การเรียกร้อง สิบสี่ ตุลา
อันนั้นพระเด็จการของจริง
แต่ในในบรรยากาศตอนนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่า
ทำไมเขาจะแสดงสิทธิเสรีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ย
นะครับ เขาจะทำไม่ได้
ผมบอกก็เห็นก็ยังทำกันเยอะแยะ
สลายการชุมนุมเนี่ยเกิดขึ้นจริงแค่วันเดียวคือวันที่สิบหกตุลา

การชุมนุมที่ราชประสงค์ไม่ไม่แต่นั้นมาไม่มีการการสลายการชุมนุมอีกเลย ผู้ชุมนุมทุกคน ก็ไม่ไม่ใครถูกจับกุม
คนที่ถูกจับกลุ่มหรือโดนหมายเรียกหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ทำผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะบอกว่าถูกจับกลุ่มเพราะมีความเห็นต่างนะฮะ
รู้สึกว่าจะคุณธนาธรนั่นแหละ ที่จะบอกว่าบอกเลิกเลิกจับกุมคนเห็นต่างสักที
มันไม่ใช่เรื่องความเห็นต่างนะครับ มันคือการกระทำผิดกฎหมาย นะฮะ
เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบนะ
เหตุการณ์หน้าสถานทูตเยอรมัน ทนายนกเขาไปเนี่ยนะฮะ
ผมได้ยินน้องเขาบอกว่า ทำไม ทนายนกเขาโดนแค่ปรับ นะครับ
เรื่องไม่ใช้ไม่ขออนุญาตเรื่องการใช้เครื่องเสียง
แต่ว่าทำไมแกนนำที่ไปยื่นข้อเสนอโดนปรับ
ดูเนื้อหาสิครับ เนื้อหาที่คุณไปกล่าวหาเนี่ย
พูดถึงสถาบันเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ
เมื่อรัฐบาลเยอรมันเนี่ยนะ สภาเยอรมันเนี่ย
เชิญมาเชิญรัฐบาลมามาตอบเนี่ย นะฮะ
แล้วเขาตอบแล้วบอกว่าไม่มีการนำผิดกฎหมาย ไม่เห็นมีใครพูดถึงอีกเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยบอกชุมนุมถ้าเกิด
ไม่มีไม่ผิดกฎหมายไม่เคยว่าอะไรผมไปพูดข้างๆรุ้ง ข้าง
ข้างปิยบุตรที่ธรรมศาสตร์ บอกว่าถ้าการเมืองดีจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างไร
ผมตอบว่าพูดด้วยความเคารพไม่ได้ห้ามพูดนะครับพูดด้วยความเคารพ
ถามว่าทำไมต้องความเคารพเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เป็นที่เคารพยกย่องศรัทธา เชิดชูของประชาชนทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพูดถึงประชาชนคุณก็ต้องคำนึงถึงประชาชนอยู่ทั้งประเทศ
คุณหมอขมวดให้นิดหนึ่งเอาจบเลยเหรอคะงั้นมาที่ทางคุณสมยศค่ะ
คือคือหมออาจจะตกข้อมูลไปบางส่วนนะฮะเรื่องดำเนินคดีเนี่ยทันทีที่มีการชุมนุมมีคดีหมดนะฮะ
ทุกครั้งอันนี้ยืนยันได้นะผมก็โดนนะฮะสิบแปด
กรกฎาคมนี่โดนกันหมดทุกคนคนที่ขึ้นเวที โดนหมายเรียกโดนดำเนินคดี
ขณะนั้นยังไม่มีข้อเรียกร้องเรื่องเรื่องสถาบันกษัตริย์หรือการปฏิรูปใดๆนะฮะ
ที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์แต่ทุกครั้งอันนี้ยืนยันฮะมีคดีแน่นอน
และคดีเหล่านี้ก็เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมานานแล้วด้วย
ไม่ว่าจะเกิดกับพรรคการเมืองแบบอนาคตใหม่ หรือคนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ย
โดนคดีแม้กระทั่งพรบความสะอาดพรบชุมนุมพรบจราจรอะไรก็แล้วแต่โดนหมดครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้มากที่สุดคือมหนึ่งหนึ่งหกยุโยงปลุกปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ชนะคดีคือหมายถึงว่าสารไปยกฟ้องก็มี
เราเลยได้ข้อสรุปว่า รัฐบาลนี้เป็นประเด็จการ
เพราะว่าได้ใช้กฎหมายในทางที่จะไปปิดกั้นเสรีภาพ
การแสดงความคิดเห็น ปิดกั้นการรวมตัวการชุมนุมโดยสงบ
ของประชาชนเหล่านี้ อันนี้ยืนยันได้ นะว่า
มีรูปแบบที่สกัดกั้นคุกคาม โดยใช้กฎหมายเนี่ย
เป็นที่ตั้ง คุณสมยศคิดว่าเรื่องประเด็นข้อเรียกร้อง

มีผลต่อคดีที่เกิดขึ้นในการชุมนุมแต่ละครั้งแต่ละแห่งไหมคะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องมาพิจารณา
เพื่อให้บรรยากาศของสังคมมันเปิดกว้าง
และมีเสร็จภาพมากพอที่จะ พูดโดยที่ไม่ต้องกังวลใจกับปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย
หรืออคติทางสังคมต่าง
ถ้าวันนี้เราสามารถมีเสรีภาพที่พูดได้อย่างเต็มที่นะฮะ
ด้วยความเคารพหรือไม่เคารพก็แล้วแต่
อันนี้แหละครับที่จะทำให้ สถาบันกษัตริย์ของเราเนี่ย
ดำรงอยู่ในสังคมที่เป็นความทันสมัย
ดำรงอยู่คู่กับประชาธิปไตย นะฮะ
แต่ด้วยเหตุที่เรามีกฎหมายหมินพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มี บรรยากาศแห่งความ เกลียดชังอคติปลุกปั่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ทำให้เราไม่สามารถใช้เสรีภาพนั้นได้อย่างเต็มที่
ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องข้อมูลที่หมอตุลอาจจะเป็นปัญหาขึ้นมานะฮะ
ทำให้การพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยมีข้อจำกัด
และทำให้ข้อมูลมันหลั่งไหลไปในทิศทางที่เราไม่รู้
เพราะกฎหมายเนี่ยไปกดทับเขาไว้นะฮะ
การแสดงออกการแสดงความคิดเห็นเราไม่รู้เลยนะว่าสังคมไทยไปถึงไหนแล้ว
เพราะมีกฎหมายไปปิดกั้นเสรีภาพของเขา
เรียนขอบวกเข้าไปด้วยได้ไหมคะคือในกรณีที่ตั้งเป็นข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการอันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าในสิ่งที่เรียนเชื่อว่าก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณหมอตุลและหลายคนก็คงไม่สบายหูเวลาได้ยินเนี่ยนะคะ
หรือเห็นในภาพข่าวก็แล้วแต่เนี่ยว่าคือล่างเวทีหรือบางคนใช้วิธีการเนี่ยคือไม่
อย่างที่คุณหมอใช้บอกว่าคือเวลาพูดถึงคือก็ควรจะพูดถึงด้วยความเคารพคือท่วงทำนองที่มันไม่ได้เป็นไปตาม
เป็นไปตามข้อเรียกร้องเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ว่า มันก็ไม่เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
คือคำว่าเคารพเนี่ยผมไม่ทราบขอบเขตมันแค่ไหนนะฮะ พูดง่ายๆว่าข้อเรียกร้องเรื่องสถาบันกษัตริย์ของฟังดีๆนะฮะ เราจะเห็นเลยว่า เขายังขอให้มีการแก้ไขปรับปรุงนะฮะหรือพูดง่ายๆที่เราใช้คำว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะฮะ ยังไม่ได้มีข้อเสนอนะฮะซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศนะฮะหรือเราดูพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันผ่านกระบวนการนี้มาแล้วนะฮะ
เสนอแบบสาธารณรัฐไม่มีกษัตริย์ อันนี้หมายถึงต่างประเทศหรือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ แต่ของนักศึกษาเนี่ยแล้วแล้วเป็นความโชคดีของพระมหากษัตริย์ไทยด้วยนะฮะ ถ้าเราเห็นนะฮะข้อเรียกร้องเขาเนี่ยปรารถนาดีต้องการดำรงไว้ซึ่งพระมหากษัตริย์เพียงแต่ว่าเขาอยากจะให้
ความโปร่งใส ตรวจสอบได้แล้วก็ จะไปสู่การเคารพหรือความจงรักภักดีการยอมรับโดย โดยความสมัครใจโดยความรักที่แท้จริงอะไม่ใช่ เป็นความรักหรือจงรักภักดีที่ถูกบีบบังคับ คุณพูดได้แค่นี้หรือคุณพูดได้ ไม่เต็มที่ เราก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เรียนไม่ได้ขมวดเพื่ออะไรค่ะขอโฆษณาสักครู่เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเวลาจะเหลือน้อย

ณวันนี้โดยเฉพาะการประกาศชุมนุมที่จะเกิดขึ้นวันที่แปดเรียนถามคุณหมอตุลก่อนค่ะคุณหมอคือจริงๆแล้วทางสภาหรือเป็นใครที่ควรจะเปิดพื้นที่ให้คุยกันโดยเฉพาะเรื่องข้อเรียกร้องที่สามเพราะว่าอาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจในการเข้าร่วมหรือทำให้สถานการณ์มันเบาบางร้อนแรงน้อยลงก็ได้อะค่ะ คือ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นเป็น สามารถที่จะครอบ
ถ้าเกิดจะลดระดับข้อเสนอสามข้อเนี่ย เขาจะให้เหลือข้อเดียวคือข้อสามคือว่าด้วยสถาบันกษัตริย์
นั่นก็คือว่าการพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเอ่ยนายกลาออกเลยมันเป้าหลอกทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ เมื่อกี้คุณสมยศพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่บอกกดเอาไว้หรือว่าอะไรเงี้ย
ผมจะบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีไว้ไม่ใช่เพื่อที่จะลงโทษ
มีไว้เนี่ยกฎหมายเนี่ยนะไอ้ที่บอกประหารชีวิตที่ฝ่ายสิทธิเสรีภาพชอบพูดกันเนี่ย
เขาก็ไม่ได้อยากให้ประหารชีวิต เวลาที่ใครไปข่มขืนผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ย
แล้วบอกจะต้องให้ประหารชีวิตเนี่ยที่คนเรียกร้องกันเนี่ย เรากฎหมายมีไว้เพื่อให้ผู้ที่รู้กฎหมายเนี่ย
มีความยับยั้งชั่งใจไม่กระทำความผิดแต่หาก
ถ้าคุณไม่ทำผิดสักอย่างเนี่ยนะไม่มีใครฟ้องคุณได้หรอก
และมีหลายคนที่นะฮะที่คุณ
ผมอ่านที่คุณสมยศพูดเนี่ยบอกว่าคุณไม่ได้รับการประกันตัว
ผมกล้ายืนยันเลยคนที่โดนมาตราฟ้องมาตราหนึ่งสองจำนวนมากได้รับการประกันตัวในช่วงการดำเนินคดี
แล้วก็คนที่ ขอพระราชทานอภัยโทษก็ได้รับการ พระราชทานอภัยโทษทุกครั้ง
ผมยกตัวอย่างที่ควบคู่กับคุณสมยศก็คือสุรชัยแซ่ด่านเนี่ย
พอมีการกระบวนการที่ขอพระราชทานอภัยโทษก็ได้ออก
คุณสมยศเองก็ได้ออกก่อน ก่อนเวลาที่กำหนดคือ สิบเอ็ด ปี

ไม่ผมอ่านจากไลน์ของของของคุณเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับมาที่บอกว่าข้อเรียกร้องวันที่แปดเนี่ย
ถ้าเกิดเราพูดด้วยสถาบันพูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างไม่มีความเคารพ
อย่างที่ทุกคนในประเทศตอนนี้อึดอัด
ที่เขาออกมาวันที่หนึ่งพฤศจิกา ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ
ก็เป็นการแสดงโดยออกโดยละมุนละม่อมของประชาชนทั้งประเทศที่จงรักภักดี
ความจงรักภักดีบังคับไม่ได้
คนที่ไม่จงรักภักดีก็ไม่เคยถูกบังคับให้จงรักภักดี
คุณไม่จงรักภักดีก็ เชิญไม่จงรักภักดีต่อไปเราไม่ไปยุ่งกับคุณ
แต่คุณอย่าแสดงออกความไม่จงรักภักดีเนี่ยออกมาในทางละเมิดจาบจ้วงอย่างที่เห็น
ถ้าพูดกันด้วยดีอย่างที่คุณสมยศพูดผมว่าไม่มีปัญหาอะไร
แต่ในการแสดงออกที่ผ่านมาทุกๆครั้งที่มันมีการ จะต้อง มี มีการจับกุมคุมขังหรือก็ดำเนินคดีเนี่ย
ผมยกตัวอย่างเอาแค่ง่ายๆนะยี่สิบหกเมื่อ ยี่สิบหกตุลาที่ผ่านมาที่ไปสถานทูตเยอรมันน่ะ
นะครับ ข้อมูลที่ที่ได้มาขนาดสถานีโทรทัศน์จะเอามาออกอากาศต้องดูดเสียงอะ
แสดงว่ามันถึงกับฟังไม่ได้
ถ้าเกิดวันที่แปดพฤศจิกามีทำแบบนั้นอีกผมคิดว่าก็ประชาชนทั้งประเทศก็ยอมไม่ได้
ผมคิดว่าถ้าเกิดมีการ จาบจ้วงล่วงละเมิดแล้วไม่มีการจับกลุ่มนะครับ
ไม่มีการดำเนินคดีใดเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรคอยยับยั้งไว้นะ
คนทั้งประเทศที่เขาบอกนั่นมาจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากันเองซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
ที่ฉันขอเวลาให้คุณสมยศจริงแล้วมีสองประเด็นที่คุณหมอเปิดไว้ทั้ง
หนึ่งหนึ่งสองซึ่งคุณสมยศอาจจะขอแก้ข้อมูลแล้วก็เรื่องของการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เชิญค่ะ
คือคืออันดับแรกนะฮะเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มีจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากที่ได้รับการประกันตัวนะครับ
แต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดไม่ได้ประกันตัว
อันนี้มีสถิติมีข้อมูลที่ชัดเจนนะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เห็นส่วนกรณีของผมเนี่ยมัน
สารชั้นต้น ไปที่สิบเอ็ดปี
สารอุทธรณ์ก็ยืนที่สิบเอ็ดปีแต่สารดีกาเขาลดลงมา
แล้วผมก็อยู่เต็มเจ็ดปีรับโทษนะครับ
ทีนี้สิ่งที่เราอยากให้ยกเลิกข้อจำกัดทางกฎหมายแบบนี้นะฮะ
จะช่วยสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ได้อย่างโปร่งใสสง่างามและก็สบายใจทุกฝ่าย
แล้วเราก็จะทำให้ข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดเนี่ย
ถูกนำมาพูดคุยในสาธารณะสาธารณะได้ อันไหนที่เข้าใจผิด
สำนักพระราชวังหรือตัวแทนของพระมหากษัตริย์หรือรัฐบาล สามารถชี้แจงได้นะฮะ
วันนี้พอมีกฎหมายแบบนี้เข้าไปเนี่ย เราก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลมันหลั่งไหลไปทางไหน
ปริมาณที่ว่าคนจำนวนมากอย่างที่หมอตุลพูดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยจริงแค่ไหน
เพราะเขาไม่กล้าพูดเนี่ยฮะว่ารักหรือไม่รักเกลียดหรือไม่เกลียดชอบหรือไม่ชอบ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยประการใดเนี่ยเขาถูกกดทับด้วยกฎหมายที่ ไม่ให้เขาพูดนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยขณะนี้เนี่ย ผู้ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสถาบันกษัตริย์
หรือมีความไม่พอใจมันมีปริมาณเท่าไหร่มีจริงเท่าไหร่ นะฮะซึ่ง ถ้าเราเปิดมาเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะรู้
ก็จะได้เข้าใจอ๋อนี่มีคนจำนวนหนึ่งไม่มากเข้าใจผิด ก็ชี้แจงกันไป
อันนี้คือ คือสิ่งที่จะทำให้เกิดเสรีภาพและประชาธิปไตย คือเราต้องเข้าใจนะว่า
และประมุขของรัฐนี่ก็รับเงินเดือนมีรายได้จากภาษีอากรของประชาชนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องให้ประชาชนเนี่ย
สามารถวิจารณ์ได้พูดได้อย่างเต็มที่

เราขอสวัสดีคุณผู้ชมทางทีวีก่อนนะคะ

คุณผู้ชมที่ชมต่อทางออนไลน์เชิญคุณสมยศต่อค่ะ
คือทีนี้เรียนขอแทรกเข้าไปเพิ่มนิดหน่อย
คือว่าแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยนะคะ
คืออันนี้คือความคิดของคุณหมอที่ฉันสรุปมาก็คือว่า
เรื่องของการแสดงออกอาจจะมีผล นะคะ
เรื่องของการแสดงออกเคารพไม่เคารพเนี่ยนะคะ

ละเมิดกันหรือเปล่าไม่ใช่แค่แสดงความคิดเห็นนะคะ
คือผมอยากจะพูดในเชิงที่เราจะต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ข้อเท็จจริงนะฮะ
ทุกองค์กรหรือสถาบันทางการเมืองนะฮะ
มันอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ แน่นอนอันหนึ่งคือมีเกิด
เติบโตแล้วก็ดับสลายมีวิวัฒนาการมีการเคลื่อนไหวมันไม่หยุดนิ่ง
เวลานี้คนที่มองเชิงปกป้องสถาบัน
กำลังทำให้ องค์กรหรือสถาบัน
ในแง่ที่เป็นประมุขของรัฐเนี่ยอยู่ในสภาพจุดนิ่ง
ไม่เคลื่อนไหวไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะซึ่งมันผิดธรรมชาติ
แต่แต่เขาก็เขาก็ย่อมจะเห็นได้ว่าไม่จำเป็นต้องมีเปลี่ยนแปลงนะคะ
เขาเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบนี้ก็คือดำรงอยู่และรักษาไว้แบบนี้คือดีแล้วไงคะ
ครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง
โลกทั้งโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีวิวัฒนาการนะ
มีคนที่ เมื่อก่อนอาจจะโอเค ยอมรับได้ความไม่เท่าเทียม
ความเป็น ช่วงชั้นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่พอมาสมัยใหม่แล้วเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว
ทุกคนต้องการเสรีภาพต้องการความเสมอภาค
อย่างนี้เขาก็อาจจะมาสู่ข้อเรียกร้องที่ ให้ประมุขของรัฐเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งตามยุคสมัยของเขา
อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงและที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงตลอด
นี่ขอขมวดประเด็นแค่นี้ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวกลับมาที่คุณสมยศใหม่
คุณหมอค่ะคือแล้วเราจะทำยังไงกับคนที่ที่เขาพร้อมจะพูดคุยอย่างเขาไม่จะคำว่าพร้อมจะพูดคุยอย่างมีวุฒิภาวะอย่างมีอารยะกันในเรื่องนี้ล่ะคะ
ขอตอบคำถามนี้ก่อนนะครับ
นอมานะครับแม้กระทั่งแบบที่ท่านประธานชวนก็ไป ทาบทามไว้
เผื่อที่ว่าเข้าสภาแล้วมีมติเคาะมาก็จะได้บอกว่าโอเคทาบทามเรียบร้อยแล้ว
ผมคิดว่าการที่จะพูดคุยในในเวทีปิดเนี่ยนะครับ
เพื่อให้พูดกันเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างเต็มที่เนี่ยนะครับที่พวกคุณต้องการเนี่ยนะฮะ
ก็คนเวทีปิดก็ต้องเป็นคนที่มีสามารถที่จะรับฟังเป็นผู้ที่รับฟังด้วยความเป็นกลาง
ในในอาชีพเนี่ยที่ที่รับฟังด้วยความเป็นกลางเนี่ยเอ่อ
ผมคงนึกได้อยู่อาชีพเดียวเนี่ยก็คือผู้พิพากษานะครับส่วนจะเป็นท่านใดหรือว่าอะไรก็ก็แล้วแต่
แล้วเป็นองค์ประกอบ แล้วก็สามารถที่จะเอา เอ่อ
วันนี้ครั้งนี้เอาตัวแทนผู้เรียกร้องทั้งหมดเนี่ยมามาคุย
คุณจะเรียกร้องเรื่องอะไรหัวข้ออะไรเนื้อหาเป็นยังไง ตรงนี้ไม่ต้องมันก็จะ
เมื่อมันเป็นเวทีปิดเนี่ยมันก็จะไม่มีการเอ่อ
ต้องไปฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรนะครับมันไม่เผยแพร่สู่สาธารณะ
ไม่สู่คอมพิวเตอร์เหมือนที่เป็นอยู่ ผมว่ารูปแบบนี้อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดประเด็นใด กลุ่มผู้รับฟังหรือนะฮะ
ไม่ต้องไม่ให้ไกล่เกลี่ยหรือว่ามีอำนาจอะไรในการตัดสิน
ให้นายกลาออกหรือว่าอะไรฟังอย่างเดียวแล้วสรุป
เขาก็สามารถที่จะเชิญคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยฟังดูไอ้นี่มันเกี่ยวข้องกับอะไร
เกี่ยวข้องกับคนที่ร่างกฎหมายพระมหากษัตริย์
คราวที่แล้วคนที่ร่างกฎหมายเกี่ยวกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
หรือคนที่เป็นสำนักพระราชวังอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นที่ที่เกี่ยวข้องก็เอามา
นะครับอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็จะคุยกันได้
ย้อนกลับมาที่คุณสมยศพูดนิดนึงนะบอกว่า ตอนนี้ยังมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่นะ
ค่ะ คุณเชื่อไหมว่านี่ขนาดมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่นะ
การแสดงออกเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะคนจำนวนมากก็เหลืออดกับม็อบ
แล้วนะครับ แม้ผมจะควบคุมสติได้ควบคุมอารมณ์ได้
แต่อีกหลายคนเขาควบคุมไม่ได้แล้วนะครับ แต่ที่ผ่านมาคือเราเห็นว่า
โอเคไม่อยากให้เกิด พาให้ประเทศชาติเข้าสู่ทางตัน
เราไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกัน เราอยากมีความรักสามัคคีกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับขอแค่ว่าเอ่อ
ไม่ต้องไปละเมิดแค่นี้ก็ที่บอกว่าเอ่อ
ในหลวงท่านรับสั่งไม่ค่อยอยากให้ให้ใช้นะครับ
แล้วแล้วคุณปิยบุตรก็จะบอกว่าผมไปไปแจ้งแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
ก็เพราะมันถึงทางตันแทนที่ประชาชนจะต้องออกมาตีกัน
เพราะว่าคนที่จงรักภักดีกับไม่จงรักกับไม่จงรักภักดี
อยากจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ย ออกมันรูปของล้อเลียน
ออกลูกจาบจ้วง ถ้าเป็นอย่างที่คุณสมยศพูดเนี่ย
เพื่อให้สถานกษัตริย์เนี่ยอยู่ได้อย่างสง่างามนะครับ
อยู่กับประชาชนได้ ผมจะชื่นใจมาก
แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าคุณสมยศหรือทุกคนไม่
ไม่ปิดกั้นกันนะครับ ดูสิ่งที่เกิดออกจริงๆ
ป้ายต่างๆ ป้ายต่างๆที่ที่ น้องๆเขาเขียนเนี่ย
แล้วโชว์ออกมาตามที่ต่างๆ อย่างนั้นคงไม่ใช่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์
โดยชอบเพื่อการปฏิรูปแล้วล่ะ ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยนะคะ
สิบข้อเนี่ยก็มีคนวิเคราะห์เยอะแยะและคงไม่มีเวลาพูดในที่นี้
แต่มันไม่ใช่เพื่อการทำให้มันดีขึ้น มันมีแต่ว่าจะดูแล้วเนี่ย
มันจะทำให้มันการเสื่อมลงนะครับมีผู้แย้งมากมายคงไม่ไม่มีใน
ไม่มีเวลาในเวทีนี้ นะครับแต่ผมบอกว่าถ้าเกิดจะออกจาก
วันนี้ที่เรามาเนี่ยถ้าจะหาทางออกให้กับประเทศเนี่ย
คงต้องมีผู้รับฟัง มีผู้รับฟังที่พอนั้นได้แล้วก็เชิญทุกฝ่ายมา
ผมเองก็จะเป็นฝ่ายที่ไปให้ข้อมูล ว่าผมไม่เห็นด้วยกับคนที่เขาชุมนุมยังไง
แล้วคนที่ชุมนุมก็มาบอกว่าทำไมผมต้องมาชุมนุมประท้วงมาปุ๊บ
เราก็บอกว่าทำไมสถาบันก็ต้องปฏิรูป
มีเขามีข้อมูลอะไรคิดมาเปิดออกมาในวงปิด มันก็จะไม่มีความผิด
ผมว่าการพูดคุยลักษณะนี้เนี่ย อาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นทางออกนะครับ
ตอนนี้ผมบอกว่าถ้าเกิดเราบอกคุณประยุทธ์เนี่ย
เป็นตัวปัญหาของประเทศ แต่ว่าเรามาชุมนุมเนี่ย
นะครับเพื่อจะแก้ปัญหาของประเทศปรากฏว่าเกิดภาวะแทรกซ้อน
จากรักษาโรคหัวใจเลยมีโรคไตด้วยเลย
คนไข้เลยตายคือประเทศชาติก็คือตายไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นผมขอร้องล่ะครับว่าอย่าอย่าซ้ำเติมประเทศไทยอีกเลย
นะครับถ้าเกิดน้องๆก็เจตนาดีเนี่ย
อยากให้สถาบันดำรงอยู่ได้อย่างที่คุณสมยศว่าเนี่ย
ไม่ต้องสมานฉันท์ไม่ต้องมาปลองดองมันไม่มีอยู่จริงครับ

เพราะว่าจริงๆเขาก็ยังไม่สะเด็ดน้ำเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันควรจะมีกลไกนี้ไหมคะซึ่งกลไกเนี้ยถ้ามาเท่ากับว่าผู้ชุมนุมอาจจะเข้าร่วมไหมคะ คือคือกลไกนี้บอกกันตรงๆนะฮะ สิ่งที่เขาสร้างกันขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยนะฮะ เป็นเพียงแค่
พรมเช็ดเท้าให้คุณประยุทธ์อะ โอ้โหทำไมอะคะ ทำไมขนาดนั้นคะ ปัญหา อยู่ที่คุณประยุทธ์ด้วยในวันนี้นะฮะที่เขาเรียกร้องให้ลาออก
หรือพูดง่ายเขาไม่อยากให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเขาไม่พอใจ
เขาไม่เห็นด้วยกับคุณแล้ว แล้วเป็นปัญหาหนักอก
ถ้าเกิดคุณยกภูเขาออกจากอกอันนี้ไปได้เนี่ยก็โล่งแล้วฮะ
ก็จะทำให้พูดง่ายๆมันเราสามารถดึงฟืนออกจากกองไฟได้หนึ่งฟืนแล้ว
มันจะช่วยให้การพูดคุยง่ายขึ้น บรรยากาศสังคมก็จะดีขึ้นด้วย
นะฮะก็ไปโหวตกันในระบบสภาที่มีอยู่ นะฮะ
คือพูดง่ายตอนนี้เราเห็นปัญหาคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นปัญหาใจกลางที่สำคัญ
ในความเห็นผมนะฮะขนาดที่เรียกว่าเอาเสาไฟฟ้ามาแทนคุณประยุทธ์คราวนี้นะฮะ
บ้านเมืองอาจจะดีขึ้นด้วย คืออ่าเรื่องเรื่องนายกเรื่องหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้ฉันขอบวกเข้าไปสมมุติเราไม่เราไม่ใช่เฉพาะชื่อนะคะ
แต่เราไม่เอาที่คุณชวนพยายามจะตั้งเลยคณะกรรมการนี้แต่ว่าเป็นอย่างที่คุณหมอตุลเสนอเนี่ยนะคะ
คุณสมยศคิดว่าจะช่วยให้การพูดคุยมันเดินหน้าต่อไปได้ไหมคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการคุยวงปิดอยากพูดอะไรพูดเลย
รับฟังก่อนนะแต่ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่รับฟังทุกฝ่ายเลย
คือมันจะต้องไม่มีกฎหมายที่ไปจำกัดเขาในการพูดแสดงความคิดเห็น
ว่าจะปิดหรือเปิดนะฮะสามารถที่จะพูดได้เต็มที่และเวทีสภาด้วย
ผมถึง สงสัยว่าทำไมท่านชวนเนี่ยไม่ใช้กลไกระบบสภา
ตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาในรูปกรรมาธิการหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
แล้วก็เปิดเวทีสาธารณะมาดีเบตมาคุยกันเลย เช่น
กลุ่มนักศึกษาก็อยากจะให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำไม ผลดีต่อสถาบันมีไหมหรือผลไม่ดี อะไรก็ต้องคุยกันอย่างเปิดเผยเปิดอก ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะคือจริงๆแล้วก็อยากจะต้องเอาใหม่เอาใหม่คือจริงๆแล้วใช่ต้องมีกลไกอะไรสักอย่างแต่ไม่ได้ต้องการกลไกที่ออกแบบขึ้นมาเฉพาะ
ที่มากพอที่จะเลือกใช้อยู่แล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าก็คือหลักก็คือสภา ก็กลไกในสภา
แต่ประเด็นก็คืออันนี้ฉันถามแทนก็คือว่าแต่คนที่ชอบพลเอกประยุทธ์
แล้วคนที่ยกมือให้พลเอกประยุทธ์ในสภาอีกตั้งเยอะเขาคงไม่ยอมให้เกิดขึ้นง่ายมั้งคะ
เพราะว่าอะเดี๋ยวลองใช้คำของอีกฝั่งหนึ่งคือก็คนกลุ่มเดียวอะที่เรียกร้องตอนนี้อะ อะ
ในในใจของคนอีกกลุ่มพลเอกประยุทธ์ก็ยังชอบธรรมอยู่นะคะแล้วมันจะไปเกิดอะไรขึ้นในสภาอย่างนั้นได้ยังไง
ในเมื่อในสภาก็มีมือเพื่อพลเอกประยุทธ์อยู่อีกอะค่ะ อันนี้เราหมายถึงว่าเรากำลังจะพูดถึงการสมานฉันท์ใช่ไหมฮะ
และตรงนี้ถ้ากลไกสภาเราเป็นเวทีเปิด ที่มีสิทธิเสรีภาพโดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านอคติ
ทางสังคมนะฮะหรือวัฒนธรรมหรือกฎหมายที่ไปกดทับไม่ให้พูดเนี่ย
กลไกสภาก็จะเป็นเวทีที่ที่ดีและเหมาะสม ที่จะเอาปัญหาข้อเรียกร้องทั้งสามข้อเนี่ย
มาคุยกัน โดยที่ไม่มีข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย
ซึ่งอาจจะออกเป็นกฎหมายก็ได้นะฮะเหมือนข้อเสนอของคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ได้
แต่กฎหมายเนี่ยบอกเลยว่าคุณพูดได้เต็มที่เลย ยกเว้นหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหกเข้ามายุ่งเกี่ยว
เราก็จะได้เสรีภาพในการพูด อืม และนี่แหละฮะ
คือต้องให้ผู้พูดโดยเฉพาะผู้เรียกร้องเนี่ยแน่ใจว่าไม่โดนเล่นแน่
ความหมายคือแบบนั้น คุณหมอคะที่ฉันขอขยายความที่คุณหมอบอก
ที่คุณหมอบอกว่าคือมีมีชุดรับฟังคำว่าชุดรับฟังที่คุณหมอลองคิดในใจตอนนี้คือ
แล้วพอรับฟังเสร็จเอาไปทำอะไรต่อให้มันเป็นรูปธรรมได้ไหมคะ
หรือฟังกันเฉยเฉยก่อน เอ่อมันต้องมีกระบวนการภายในครับ อืม
เมื่อรับฟังเสร็จเนี่ยต้องหาว่าใครจะตอบปัญหาเหล่านี้ได้
ตอนนี้ต้นรายการเนี่ยผมบอกว่าชุดข้อมูลที่แตกต่างกันเนี่ย
คณะกรรมการชุดนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่มีปัญหา
ปัญหาไม่สามารถแก้โดยตัวคนที่มีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดที่ที่บอกว่าคุณคุณท่านประธานชวนเสนอมามีปัญหาแน่ๆ
แล้วก็ผมคงต้องแย้งคุณสมยศนิดนึงนะครับ
ถ้าเป็นกระบวนการของสภานะครับ
ข้อระเบียบข้อบังคับของสภาเนี่ยบอกว่าห้ามพูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างไม่เหมาะสม
พลเอกประยุทธ์นายกประยุทธ์ออกจากตำแหน่ง นะครับ
ไปเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยกับอนาคตใหม่ไปรวบรวมเอ่อ
ก้าวไกลให้รวบรวมเสียงเพื่อที่จะล้มอะไรสักอย่างหนึ่ง
กลไกมีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจอมขวัญก็พูดเองนะครับ
บอกว่าเมื่อกี้คนที่เขาเขาสนับสนุนก็มีอยู่
เมื่อกี้แน่นอนไม่มีนายกคนใดนะครับ
ที่จะสามารถที่จะครองใจและให้คนชอบทั้งหมดได้ ฉะนั้นต่อให้บอกว่าเอา
สิบล้านคน ไม่พอใจพลเอกประยุทธ์แต่ถ้าคนที่พอใจมีสิบห้าล้าน
ที่เหลือกลางจะทำอย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกไม่สามารถลาออกภายใต้เสียง
เรียกร้องด้วยการชุมนุมได้กปปสเคยไปเรียกร้อง
ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งข้อหาบอกว่าการทุจริตคอร์รัป จำนำข้าวเนี่ย
จนจนตอนนี้หนีออกนอกประเทศก็ไม่ออก ไปประท้วง หกเจ็ด เดือน
เรื่องบอกว่าพอนิรโทษกรรมแทนที่จะนิรโทษเฉพาะผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ตามวาระหนึ่งไปมีคนไปทำงอกออกมาบอกนิรโทษทักษิณด้วย
นิรโทษสุเทพ อภิสิทธิ์ด้วย

ไม่ใช่ว่าผมติ่งนายกหรือว่าเลียท็อปบูธแบบที่พวกเด็กว่ากัน

ไปถามเลขาพักหรือคนในพักเพื่อไทย
ทำไมหัวหน้า ตัวแทนพรรคคุณเนี่ยคือนายกยิ่งลักษณ์ถึงไม่ลาออกกปปสประท้วง
เพราะฉะนั้นการการที่ลาออกเพราะเสียงประท้วงโดยที่ไม่มีเหตุผลพอสมควรเนี่ย
คนสนับสนุนก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นออกไม่ได้
ในส่วนที่เรียกร้องเนี่ยเอามากรรมการรับฟังเนี่ยนะครับผมคิดว่าอยากให้มีอำนาจ
อย่าให้มาชี้โน้นชี้นี้หลายคนบอกถ้าเกิดนายกไม่ลาออก
ไม่คุยด้วยผมบอกอย่างนั้นก็คือสู่ทางตันกลับมาอยู่เหมือนเดิม
เราก็โทษนะฮะทนทนกันไปชุมนุมกันไป
แล้วก็ถ้าเกิดใครผิดกฎหมายก็อย่ามาบอกให้ปล่อยเพื่อนกูนะ
เขาก็ว่าตามกฎหมายย้ำนะครับ รัฐบาลและตำรวจไม่สามารถจับกลุ่มคนเห็นต่างได้
เพราะว่าไม่มีเขียนไว้ในกฎหมาย กฎหมายเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเฉพาะบางคนเท่านั้น
แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้กันเรื่อยเปื่อย ต้องดูต้องดูข้อเท็จจริงด้วยว่าเขาทำอะไร
แล้วมันเข้าข่าย จึงจะถูกจับกุมแน่นอนผู้ถูกจับกุมเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ผมไม่ผิดผมไม่ได้ทำนะฮะที่เห็นน่ะ ลองไปดูสิครับ
แล้วพอฉายเปิดเทปให้ดู ว่าคุณทำอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เข้าข่ายไหม
ก็ต้องจำนวนต่อหลักฐาน อะเดี๋ยวขอประเด็นนี้ก่อนนะคุณหมอ
อะมาที่คุณสมยศค่ะเรื่องประเด็นเรื่องของการแสดงออกแล้วก็กฎ
เอางี้คือเรียนเข้าใจนะคะว่าคือฝั่งหนึ่งก็พูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพ
การแสดงออกการบังคับใช้กฎหมายที่มันไม่ทั่วหน้านะคะ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมองว่าก็การแสดงออกแบบนี้มันก็ชัดเจน
มันก็เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่จะบังคับใช้กฎหมายในการเอาผิดได้
คุณสมยศจะว่าไงคะ เรื่องบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะฮะ
มันเคยเกิดขึ้นอย่างเช่นกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
แล้วโดนหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ ยกฟ้องหมดแล้วฮะ
ตอนนี้ทยอยคดีมาที่เขาไปชุมนุมไปทำอะไรกันยกฟ้องหมด
มันก็บอกให้เห็นเลยว่าที่ผ่านมาคุณใช้กฎหมายเนี่ย
ไปในทางเพื่อปิดกั้นพวกเขาสุดท้ายพิสูจน์ออกมา
ก็ไม่ใช่อย่างที่คุณกล่าวหาโดยเฉพาะหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ
แต่ว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้
ใช้สิทธิเสรีภาพเนี่ย มันไปต่อไม่ได้
เพราะคุณใช้กฎหมายไปบีบบังคับเขา นะฮะ
ในส่วนของในส่วนของสภาอีกเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
คือ เรียนนึกทางออกให้ทั้งสองฝั่งไม่ออกว่าคือ
คือถ้ามันจะใช้กลไกสภาและอย่างที่คุณหมอบอกว่า
แม้กระทั่งถ้าจะบังคับใช้ในการใช้ข้อบังคับ

คือถ้าแม้แต่ในสภาพูดไม่ได้แล้วที่ไหนในประเทศจะพูดได้คะ
หมายถึงว่าแบบอย่างมีอารยะนะแบบเราคุยกันได้

แต่ถ้าเกิดเป็นคณะกรรมการผมบอกได้เลยว่า

ในสถาบันการศึกษาเอยหรือว่าอะไรในวงต่างๆเนี่ยนะครับ
ที่พูดคุยกันอย่างเหมือนมีอารยะตกลงกัน
ว่าโอเคนะเราไม่ฟ้องร้องกันนะเรารับฟังกันนะ
พูดกันเยอะครับ พูดกันหนักกว่านี้อีก

รัฐศาสตร์จุฬาอักษรจุฬา
คณะต่างๆในธรรมศาสตร์พูดกันโอ้โหถึงถึงกลืนนะครับ

นักศึกษาเองเนี่ยเป็นคนบอกได้เลยว่า
เขาเขาฟังจากอาจารย์เขาว่าอย่างไร
แล้วเขาเชื่อแล้วเขาก็มามามีมาชุมนุมบ้างอะไรบ้าง
จนบางคนเนี่ยตอนนี้เป็นอาจารย์แล้ว
เขาก็ได้รับฟังจากอาจารย์ของเขาเนี่ยมามาตามลำดับ

นั่นแหละคือสิทธิเสรีภาพทางที่บอกว่าเสรีภาพทางการศึกษาทางวิชาการน่ะ
ก็พูดกันไป แต่ว่าอย่างนั้นเนี่ยไม่มีใครเอามา
ไม่เคยมีใครเอาพวกนั้นมาฟ้องร้องนะครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้น on stage

อันนี้เนี่ยเขาถึงต้องออกกฎหมายเป็นการเฉพาะ
เพื่อที่จะบอกโอเคนะอย่าให้มันขยายวงกว้าง
ค่ะ นึกนึกรูปแบบเวทีไม่ออกจริงค่ะคุณสมยศ
คือเรียนสัมภาษณ์คนมาไม่ว่าจะออกรายการหรือไม่ออกรายการคือ
คือเราเห็นด้วยที่ทุกเรื่องควรจะคุยได้ในประเทศไทยใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เวทีที่มันปลอดภัยสำหรับทุกคนที่คุณหมอบอกเนี่ย

ก็ดีที่สุด มีรูปแบบที่เสนอไหมคะ?
ทีนี้ก็สามารถเปิดเวทีสาธารณะได้ทุกที่ และ
ทุกคนก็แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็พูดกันเลย

ซึ่งอันนี้หมายถึงว่าเราต้องเลิกข้อจำกัดของกฎหมาย
หมิ่นพระบรมเดชานุภาพออกไปก่อน
เราก็จะได้บรรยากาศที่เป็นเสรีภาพที่แท้จริงมากขึ้น
เมื่อสักครู่นี้คุณหมอตุลบอกว่าขนาดมีหนึ่งหนึ่งสอง
คนที่ไม่เห็นด้วยยังมองว่าพูดกันขนาดนี้

ถ้าไม่มีอีกฝั่งหนึ่งเขาจะรู้สึกไม่สบายใจไหมคะ
คือ น่าจะสบายใจด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณจะได้รับฟังความเห็นแตกต่าง
ได้รับฟังข้อมูลแล้วก็มีการถกเถียงพูดคุยกัน
เราจะได้ข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุด

เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะต้องยอมรับ
แต่สังคมทุกวันนี้มันอึมครึม มันมืดมน
มันไม่มีอนาคตเพราะไม่รู้ว่าเขาพูดไม่ได้ไง
เมื่อพูดไม่ได้ก็ไปพูดกันหลังห้องมุมนั้นมุมนี้

คือมันมันถูกทำให้เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้

เราต้องการให้มันเลิกระบบซุบซิบนินทา

ผมยังเคยไปฟังเลย ทั้ง

ผมไม่เคยฟ้องลุงนะ ผมพูดกับลุงเนี่ยลุงพูดสิบข้อข้างๆผมเลย

ไม่ใช่ครับผมแจ้งความเพราะวันที่เขาสิบเก้า กันยาครับ

บอกว่า เพราะว่ามีคนแบบคุณหมอเนี่ยแหละที่
งั้นผมต้องอธิบาย ผมบอกเลยบอกว่า
ถ้ารูปแบบประกาศอย่างนั้นคนรู้ทั้งประเทศ

ในเวทีหรือว่าอะไรเนี่ยเรารับได้
เราต้องยอมรับได้ในในสิทธิเสรีภาพ
แต่การแสดงออกต้องมีข้อจำกัด

บอกว่าถ้าเกิดการแสดงออกนั้นเนี่ย
มีผลต่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยของสังคมเนี่ย
หรือทำให้เกิดคนอื่นก็ไม่พอใจกันทั้ง
เป็นวงกว้างเกิดความไม่สงบเรียบร้อยในประเทศเนี่ย
ผู้บริหารก็คือรัฐเนี่ยสามารถออกกฎหมาย
แล้วก็ต้องดำเนินการให้จำกัดตรงนั้น

แต่ถ้าเกิดคุณไปแสดงออกตรงนั้นเนี่ย

ปียบุตรบอกว่าผมโกหกหรือผมพูดไม่ตรงหรือว่าอะไร
ผมบอกเลยบอกผมไปย้อนเทปดูได้เลย
ผมบอกเลยบอกว่าถ้าเกิดคุณไปแสดงออกวันที่สิบเก้า
เพราะวันนั้นประมาณวันที่ สิบสี่ กันยา
คุณไปแสดงออกอย่างนั้นเนี่ยคุณคุณก็ต้องได้รับผลบางอย่าง นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยได้ครับ แม้จะมีหนึ่งหนึ่งสองก็ได้
ก็ไม่ต่างกันเขาจะพูดคุยในมุมไหนก็ได้บนเวทีก็ได้

ความหมายของคุณสมยศคือหมายความว่าคือนี่ไงความต่าง
คือถ้าพูดแบบไม่สาธารณะไม่เปิดกว้างไม่โดนอะก็ใช่อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้
แต่ที่คุณสมยศบอกว่าที่ต้องการคือว่ามันควรจะคุยได้สาธารณะโดยไม่มีใครมีความผิดแบบนี้ใช่ไหมคุยโดย

คุยโดยปราศจากอคตินะฮะ
คุยด้วยเสรีภาพอันเต็มเปี่ยมที่เขาไม่ต้องเกรงไม่ต้องกังวลใจ

เพราะเรากำลังพูดถึงประมุขของรัฐนะฮะตามรัฐธรรมนูญ
ประมุขของรัฐมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับประชาชนนะครับ
เราจึงต้องให้ประชาชนได้พูดเราถึงจะรู้ว่า
ประชาชนเนี่ยคิดยังไงต่อประมุขของรัฐณขณะนี้
ซึ่งอาจจะรวมไปถึงด้วยก็ได้นะครับว่าเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับบทบาท
ตรงนั้นตรงนี้ซึ่งก็คือข้อเรียกร้องสิบข้อของเขา
ก็จะได้นำไปสู่การแก้ไข
เรียนให้ลองให้ให้ทั้งสองท่านลองออกแบบนะคะ

คุณสมมุติลองลองออกแบบให้หน่อยว่าถ้าสมมติเลือกได้เท่าที่ได้คุยกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมมาเนี่ย
เลือกได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหรือรูปโฉมของเส้นทางหลังจากนี้ต่อไปในช่วงนี้ค่ะ
สองสามสัปดาห์นี้เนี่ยคือคิดว่าอะไรที่รับได้แล้วจะคุยกันได้ง่ายขึ้น
เอาแบบเอาแบบไม่มีขอบเขตเลยนะคะที่คิดว่าเขาต้องการเชิญค่ะ
หนึ่งเนี่ยนะฮะเลิกกฎหมาย ที่ไปจำกัดสิทธิ์ในการพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ นะครับ
แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อ ให้ ประมุขของรัฐเนี่ยนะฮะหรือกษัตริย์เนี่ยสามารถตรวจสอบได้
และ พูดง่ายว่าสามารถที่จะถูกตรวจสอบหรือควบคุมโดยกระบวนการทางกฎหมายได้ นะฮะ
แล้วพอถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะอย่างอื่นก็ง่ายขึ้นในการพูดคุยกันแล้ว ในการที่จะดูว่า คุณเข้าใจถูกหรือคุณเข้าใจผิดต่อ สถาบันกษัตริย์
ชุดข้อมูลต่างๆ ที่ ต่างฝ่ายต่างเชื่อ อ่า ชุดข้อมูล ต่าง ๆก็จะง่ายขึ้น ครับก็จะคลี่คลายสถานการณ์ก็จะ พูดคุยอย่างเป็นมิตรมากขึ้นเปิดมากขึ้น
สังคมก็ร่วมตรวจสอบด้วยนะฮะ คุณเพนกวินทำไมเสนออย่างนี้คุณลุงทำไมเสนออย่างนี้ทำไมคุณหมอตุลไม่เห็นด้วย
พูดนี่ ได้ไม่เต็มที่ ครับ เข้าใจค่ะ อันนี้เป็นเพียงกำหนดที่ค่ะเชิญค่ะ เพราะถ้ามี
ข้อมูลชุดหนึ่งร้อยนี่หมอตุลพูดได้ถึงสองร้อยแต่ผมพูดอะไรไม่ได้เลย อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรายกเลิกข้อจำกัดเข้าใจค่ะ
ของกฎหมายแล้วเนี่ย จะเป็นผลดีต่อสถาบันด้วยซ้ำ ครับ อืม คืออันนี้คือ
เท่าที่ฟังมานะคะที่เห็นเนี่ยคืออันนี้คือการสร้างบรรยากาศ
เพื่ออย่างน้อยแสดงความจริงใจว่าถ้าเขาเรียกร้องเขาจะไม่
ไม่ถูกตัดตั้งแต่แรกความหมาย ไม่ถูกคุกคาม
ไม่ถูกคุกคามไม่ถูกเอาผิด ใช่ไหมคะ ซึ่งเท่า ครับ
ถูกความเกลียดชังมาทำแบบที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะ
คือทำให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในสังคม ครับ
ไม่ใช่ว่าคนที่ลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้หรือว่าจะถกเถียงกันเรื่องนี้
กลายเป็นคนผิดหรือถูกรังเกียจจากสังคมหรือหรืออาจจะถูกรังเกียจจากคนที่คิดไม่เหมือนกัน
ครับ หมอตุลค่ะอันนี้มันสร้างยากไหม ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเรื่องการ
มาตรการต่างๆที่จะปกป้องคุ้มครองสถาบันกษัตริย์ นะครับ เพราะว่าข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งของ
ของน้องๆเขาอะนะครับ ก็ จะให้เนี่ย ฟ้องร้องสถาบันกษัตริย์ได้
เมื่อกี้ คุณสมยศบอกเองบอกว่าเนี่ยกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยก็โดนใช้อำนาจฟ้อง
แต่ว่าแค่ข้อเรียกร้องข้อเก้าเนี่ย ลุงพูดสองครั้ง บอกว่าเกี่ยวกับวันเฉลิม
อืม แล้วถ้าเกิดทุกวันคนโน้นฟ้องทีคนนี้ฟ้องทีฟ้องสถาบันกษัตริย์
ซึ่งเป็นประมุขของชาติแล้วก็คนทั้งประเทศเนี่ย รักเคารพและศรัทธาเนี่ย
คุณคิดว่าบ้านเมืองจะวุ่นวายไหม เพราะฉะนั้นโทษนะคือ หนึ่งคงอะเดี๋ยวให้คุณสมยศ
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คือคือว่าผมถึงบอกไงบอกพูดกันด้วยดี
พูดด้วยความเคารพแล้วก็ถ้าเป็นในห้องปิดที่ประชุมหรือว่าอะไร
ที่เราบอกว่าโอเคตรงนี้เนี่ยนะมีคนคอยรับฟังนะ
ขอโทษ ลุงเพนกวินไหมหรืออานนท์หรือใครมาก็มาธ ธนาธร
ปิยบุตรมาเลยมาพูดเนี่ยไม่มีใครไปฟ้องหรอกครับ ผมยกตัวอย่าง
เปรียบเทียบกันบอกผมกับลุง นั่งข้างลุงลุงพูดสิบข้อ
ผมไม่ไม่คิดไปฟ้องแม้แต่นิดเดียวแต่ผมก็เตือนเขาแล้วนะ
บอกถ้าคุณไปพูดบนเวทีเนี่ยมันคนละสถานการณ์นะ
เพราะฉะนั้นทางออกอะสรุปทางออกเลย ย้ำที่ผมพูดครั้งนี้
ครั้งที่สามในนี้บอกว่า ต้องมีเวทีรับฟังแล้วคนที่รับฟังเนี่ย
จะต้องไม่ใช่เป็นฝ่ายการเมือง ไม่มีแบ่งขั้วแบ่งข้าง
ซึ่งผมนึกออกอย่างเดียวคือผู้พิพากษา ที่คนยอมรับกันผมบอก
ผมเห็นท่านวิชาเนี่ยทำคดีบอสเนี่ยไม่เห็นมีใคร ขัดแย้งแม้แต่นิดเดียว
บอกว่าท่านทำมาแล้วก็เสร็จแล้วไม่มีอำนาจที่จะไปชี้นิ้วว่าใครผิดใครถูก
แต่ว่ามีหน้าที่ที่จะคอย เอ่ออะคุณถามเรื่องนี้ใช่ไหม
ผมคิดว่าคนที่รู้เรื่องนี้เนี่ยเอามาให้ข้อมูล แล้วก็
สมมุติว่าผู้รับฟังเนี่ยรับฟังเสร็จก็เชิญมารับฟัง
จะให้โดยตรงหรือว่าเอาตัวข้อมูลให้เขาดูว่านี่คือคำชี้แจง
คุณพอใจไหม อย่างนี้เนี่ยผมว่าจะได้
ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังให้เปิดหนึ่งหนึ่งสองตรงนั้นไม่ได้
เพราะว่าอะไรขนาดไม่มีหนึ่งสองเนี่ยตอนนี้ผมจะเรียนคุณสมยศและ
น้องๆที่ชุมนุมอยู่บอกว่าคนที่เขาจงรักภักดี
เขาแทบจะรับไม่ได้อยู่แล้ว เขาบอกจาบจ้วงล่วงละเมิด อืมอืม
แบบไปที่ที่ธนาธรเรียกว่าทะลุฟ้าไปแล้วเนี่ย
คนอื่นบอกเออจริงทะลุฟ้าแล้วบอกว่าเออ ดึงลงมาเหอะ
อย่างนี้ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยคงวุ่นวายแน่ครับ อ่า
คือจริงต้องต้องปิดที่คุณหมอตุลแต่เมื่อสักครู่นี้มีกรณีพาดพิงไหมคะ
ให้ให้ได้เฉพาะสิทธิพาดพิงจริงหมดเวลาแล้วคุณสมยศค่ะ
ก็คือประเด็นเรื่องฟ้องร้องกษัตริย์เนี่ยนะฮะ ท่านไม่ต้องกังวลใจ
ไม่มีใครใช้สิทธิ์ตามอำเภอใจอยู่แล้ว เวลาเขาฟ้องร้องกัน
คุณฟ้องผิดฟ้องมั่วฟ้องเท็จกฎหมายเขาควบคุมอยู่แล้ว
แต่เราเชื่อมั่นว่าเมื่อกษัตริย์โปร่งใสเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
และทรงมี คุณธรรม ซึ่งเราเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ
ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการฟ้องร้อง นะฮะ ครับอืม ขออนุญาตเท่านี้นะคะ
ฉันขออภัยจริงๆข้อจำกัดก็จะไปกดทับเรื่องของข้อเรียกร้อง
คือเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคือที่เราพยายามถามทั้งสองท่าน
เพราะว่าเราก็กำลังมองเห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคนที่ไม่เอาหรือว่า
เกือบจะเรียกว่าปฏิเสธตั้งแต่ต้นทางสำหรับคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
อาจจะไม่ได้มีแค่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณชวนจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้
เดี๋ยวลองดูว่าจะคืบหน้าแบบไหนแล้วก็รอสภาเปิดแต่ก่อนหน้านั้นต้องรอดูบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นวันที่แปดนี้ตอนสี่โมงเย็นก่อนด้วย
เบื้องต้นวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านในรายการก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ